ทางด้านของสมาคมผู้จัดพิมพ์และก็ผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย
มีข่าวดีนะครับ เพราะว่าเตรียมจัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า แล้ว
โดยไฮไลท์ของปีนี้คือการรวบรวมหนังสือที่ระลึกงานพระบรมศพ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า อายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
มาจัดแสดงต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกครับ
หนังสืออัฐมราชานุสร
ประมวลพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล

ในงานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่แปด
ที่จะถูกนำมาจัดแสดงในนิทัศกาลหนังสือที่ระลึกงานศพ
มรดกวัฒนธรรมประจำชาติ
ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า
แล้วก็สัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ สิบห้า ครับ
ซึ่งภายในงานนะครับก็ยังจะได้พบกับหนังสือพระบรมศพ
ทรงคุณค่าอีกมากมายนับไม่ถ้วน
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า จนถึงสมัยรัชกาลที่ แปด
โดยเฉพาะหนังสือที่ระลึกงานพระบรมศพ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ที่มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
โดยทางผู้มนุยการหอสมุทรแห่งชาติก็ระบุนะครับ

ยังแสดงถึงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมประเพณีไทย

และประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลก
ที่มีการจัดทำหนังสือที่ระลึกงานศพ
ที่มีมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีครับ

จะเป็นความรู้ที่สืบทอดมา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือประวัติของผู้วายชน
ในส่วนของความรู้ก็จะมีความหลากหลาย
ไปตามความสนใจของผู้จัดพิมพ์นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือหนังสือเหล่านี้เป็นหนังสือที่หายากแล้ว
ได้มาเห็นสักครั้งหนึ่งก็จะได้เข้าใจ
ความภาคภูมิใจในในประเทศของตัวเอง
ที่ไม่มีที่ไหนเลยที่เขาจัดพิมพ์หนังสือที่ระลึก
งานศพนะคะนอกจากประเทศไทยค่ะ
สำหรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า นะคะ
และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ สิบห้า
จัดขึ้น สอง สัปดาห์เต็มค่ะ
มีนาคมนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อย
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ภายใต้แนวคิดอ่าน อ่านและอ่านอ่านสามครั้ง
ครับงานแบบนี้ชอบนะเวลาเห็นเด็กนั่งอ่าน
แบบว่าโอ้โหขมักเขม่นอยู่ในงาน แล้วเขาจะมีรถเข็นส่วนตัวของเขานะคะ
คุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขที่ได้ซื้อหนังสือมาให้ลูกเข็น
ลูกก็ตื่นเต้นก่อนจะกลับถึงบ้านก็แอบอ่านก่อน
เด็กนั่งอ่านกันเป็นแถวเลยอันนี้ชอบเลยเห็นภาพแบบนี้ประทับใจนะครับ